ในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมที่จะเจอกับเมียนมา
ในนัดแรกของรอบรองชนะเลิศในวันที่สี่ธันวาคมนี้ครับ
ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับก่อนลงทำศึกฟุตบอล ชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก รอบรองชนะเลิศ
นัดแรกจะเจอกับเมียนมาช่วงสุดสัปดาห์นี้
วันนี้ครับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกศรครับ
พาทีมลงฝึกซ้อมเป็นวันที่สองที่แคมป์กิเลนวาเล่จังหวัดนครราชศรีมา
ช่วงเช้าก็เน้นไปที่การวอร์มร่างกายและยืดกล้ามเนื้อก่อนที่ในช่วงเย็นนะครับ
จะเป็นการทบทวนและเติมแท็กติกวิธีการเล่น
วันนี้นะครับก็ได้ประทุมชูทองกองหลังคนสำคัญหายเจ็บกลับมาลงฝึกซ้อม
โดยช่วงเย็นครับใช้เวลาซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เป็นทีมที่เล่นด้วยกันมานานตั้งแต่เยาวชน
ยี่สิบ ปี แล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดี
ทีมไทยนั้นจะประมาทไม่ได้ครับ
ส่วนกระแสการจำหน่ายบัตรฟุตบอลอาเซียนครับ
รอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ คนเลย
นั้นจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานรับการมาเยือนของเมียนมาในวันที่ แปด ธันวาคมนี้
ส่วนโซนอื่นนั้นยังมีจำหน่ายอีกประมาณ ห้าพัน ใบ
ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจนะครับก็ยังคงสามารถหาซื้อบัตรเข้าชมกันได้
ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหกร้อย บาทครับ
กันหน่อยกับโปรแกรมในรอบนี้นะครับ
ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก รอบรองชนะเลิศจะแข่งขันกัน สอง นัดนะครับ
นัดแรกไทยจะบุกไปเยือนเมียนมาก่อนในวันที่สี่ธันวาคมนี้
จากนั้นจะกลับมาเล่นนัดที่สองที่ประเทศไทยครับในวันที่แปดธันวาคม
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างครับ
วันนี้ ยี่สิบ ผู้เล่นที่ถูกประกาศเรียกตัวเพื่อสู้ศึก
ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ได้เข้ารายงานตัวซ้อมวันแรกนะครับ
ที่อาคารศูนย์กีฬาวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
โดยทีมไทยนั้นเป็นแชมป์เก่าและแชมป์รายการนี้ สิบเอ็ด สมัยนะครับ
ภายใต้การคุมทีมของมิเกลรถโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปน
ได้เรียกหกตัวหลักจากทีมชุดฟุตซอลโลก
ก็นำทีมมาโดยกฤษฎาวงแก้วจิรวัตรสอนวิเชียน
และคาทาวุฒิหารอำภาผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับ
ก็จะผสมผสานกับนักเตะหน้าใหม่นะครับ
ทำผลงานได้ดีในฟุตซอลลีก
ให้เหตุผลถึงการเลือกทีมชุดนี้ว่าเป็นการผสมสารผู้เล่น

และนักเตะอายุต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปี

ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับดาวรุ่งได้แสดงฝีเท้าในเวทีระดับนานาชาติ
และเป็นการเตรียมทีมชุดนักเตะอายุไม่เกินยี่สิบปี
ที่จะแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าเช่นกัน
สำหรับศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก นะครับ
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า
รายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมถึงบ้านครับ